เอามาดูอาการของเสนาโค้กันหน่อยนะคะ
พอพูดถึงคำว่าเสนาโค้กเนี่ย
ใครที่อยู่ในยุคเก้าศูนย์จะทราบว่าชื่อนี้เนี่ย
มาจากการเป็นที่พิธีกรรายการชื่อดังก็คือยุทธการขยับเหงือก
เขามีหลายเสนาแต่เสนาโค้กตอนนี้นะคะ
ท่านนี้นะคะคุณสมชายเปรมประพาพงศ์ เป็นมะเร็งตับค่ะ
ระยะที่สี่แล้วนะคะเราเอาเรื่องนี้มาให้คุณผู้ชมได้ติดตาม
เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวเนี่ยนะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรานำเสนอไปแล้วนะคะ
เกี่ยวกับเรื่องของเสนาโค้กที่เป็นมะเร็งตับระยะที่สี่ค่ะ
ปัจจุบันอายุหกสิบสองปีแล้วนะคะลูกสาวคนโตน้องสมายค่ะ
น้องสมายนี่อายุยี่สิบห้าปีค่ะฝากขอบคุณทุกท่านผ่านทางไทยรัฐทีวี
บอกว่าตอนนี้ครอบครัวดูแลเสนาโค้กดีที่สุดยืนยันว่าไม่ได้ตกอับเป็นข่าว
เพราะก่อนหน้านี้มีการแชร์ข้อมูลว่าเสนาโค้กตกอับและแถมยังมีโรคร้ายด้วยนะคะ
ลูกสาวยืนยันไม่ได้ตกอับเรื่องบ้านที่กรุงเทพก็ยังไม่รู้ว่าจะขายหรือเปล่า
เพราะแพลนกันไว้ว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นมาคุณแม่จะบินไปใช้ชีวิตอยู่ที่อเมริกา
ไปอยู่กับลูกชายลูกชายเรียนอยู่ที่นู่นแล้วค่ะ
ส่วนตัวน้องสมายเองมีธุรกิจที่จังหวัดเชียงใหม่
ทีมข่าวของเรานะคะได้พูดคุยกับเสนาเพชรก็คือคุณพุทธิพงษ์พรหมสาขาณนครหนึ่ง
เพื่อนสนิทร่วมกวนยุทธการขยับเหงือก
เปิดเผยกับทีมข่าวของเราบอกว่าทราบถึงอาการป่วยของเสนาโค้กมาสักพักแล้ว
ส่วนตัวโทรศัพท์พูดคุยกันตลอดค่ะไม่ได้ทิ้งกันไปไหน
เสนาโค้กเองกำลังใจดีมาก เวลาโทรไปหายังคงปล่อยมุกตลกแซวกันอยู่ตลอดเลยค่ะ เขาเข้าไปให้การดูแลเยี่ยมเยียนกันอยู่แล้วพวกเพื่อนเพื่อนสถาปัตย์มันก็มีอาการปวดนะอย่างที่บอกปวดท้องปวดอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องกินยาไปเรื่อยกำลังใจดีก็บอกพี่โค้กว่าถ้าอยากให้ลูกสาวเล่นละครก็เดี๋ยวให้ลูกสาวทักไลน์มา
อนให้ลงคือแกเป็นคนอารมณ์ดีอยู่แล้วฮะก็ก็ยังพูดติดตลกว่า เออถ้าแบบ ไปแอดมิทที่โรงพยาบาล
ก็บอกไม่เอาเว้ยกลับมาแบบลูกเมียไม่ได้เจอเผาวัน

ก็เป็นห่วงเป็นใยพี่โค้กของเรานะครับ ก็อยากจะบอกว่าแกกำลังใจดีอยู่นะครับ
กำลังใจดีอยู่แล้วก็ให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้าไปนะคะสำหรับครอบครัวของเสนาโค้กค่ะ
ค่ะส่งกำลังใจเอาใจช่วยนะคะคนที่เป็นโรคร้ายอยู่ทุกคนด้วย